ดูเรื่องของการตกเรือกันหน่อย

อย่างที่บอกว่าเราก็พยายามทำทุกวิถีทางเหมือนกันอะเนาะ
เพื่อจะไขข้อข้องใจความกระจ่างให้กับคุณผู้ชม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปทดลองเหมือนจำลองการตกเรือค่ะ

เราทดลองอยู่หลายรูปแบบหลายสถานการณ์เหมือนกันนะคะ
เพื่อที่จะได้รู้ว่าตกท้ายเรือหรือว่าตกตรงไหน

ตกแล้วเนี่ยวิ่งเข้าหาใบพัดเรือหรือเปล่า
หรือว่าตกแล้วเนี่ยกระเด็นไกลออกไปจากเรือ
แล้วตามคำให้การเขาบอกพอตกปุ๊บ
เรือเนี่ยแล่นต่อไปอีกแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเอง

มันจะทำให้เรือกับคนที่ตกลงไปห่างจากกันได้มากน้อยแค่ไหนบ้างนะคะ
ทีมข่าวคือจำลองใช้เรือ
ลักษณะก็ คือ ใกล้ใกล้เคียงกันกับเรือโคบอลเนี่ยค่ะ ใน น้ำเลย
ใช้ความเร็วตามที่ตำรวจเขามีการแถลงออกมานะคะว่า
ณเวลาเกิดเหตุเรือวิ่งอยู่ที่แปดน็อต
หรือ สิบสี่จุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็เลยจำลองทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย

เริ่มการจำลองสถานการณ์แรก
ผลปรากฏว่าทันทีที่ตกลงไปในแม่น้ำ
คุณธนกรถูกกระแสน้ำจากเครื่องยนต์

ลองดูนะคะ

คุณแตงโมมาปัสสาวะท้ายเรือฝั่งซ้าย

เอาจริงก็กลัวเหมือนกันนะ

เราไม่ได้ไปกันเองแค่ทีมข่าวนะคะ
เรามีเจ้าหน้าที่ไปร่วมจำลองเหตุการณ์ด้วย

แล้วจังหวะที่พอตกลงไปแล้วเนี่ย

ถึงจะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำได้

เรือก็ห่างไปไกลแล้วค่ะ อืม

ผมลงไปกลัวเพราะว่า

กว่าน้ำที่จะออกจากหน้าเรา
แล้วก็จะมีคลื่นจากท้ายเรือครับพัดใส่เราอีกอย่างนี้
มองเรืออีกทีคือไม่เห็นแล้วครับพี่
แค่สามวิเองที่ผมตกลงไป
กว่าจะโผล่ขึ้นมาสามวิคือมองเรือไม่เห็นแล้วนี่น่ากลัวมาก
นั่นคือสถานการณ์ครั้งแรกที่จำลองนะคะ
ครั้งที่สองค่ะจำลองการตกเรืออีกเหมือนกัน
แต่คราวนี้เป็นลักษณะลองทฤษฎีที่๒
ที่ว่าถ้าเกิดเรือมันมีการกระชากใช่ไหมคะ

ลักษณะการตกจะเป็นยังไงแบบไหน

กันค่ะ

ครับ มันตกไม่มี มันเพิ่งตกอะ
มันต้องเป็นแรงเรือเรือเรือกระชากอยู่ อันนี้ขับช้าอยู่
ไกลเนี่ย

เรือเข้าไปหนึ่งนาทีนะพี่

ใช่เพราะก่อนตกเขาจะคว้าไปทางกาบเรือด้านซ้าย
สำหรับการจำลองสถานการณ์ที่สองก็คือ

เรือวิ่งที่ความเร็วแปดน็อตและมีการกระชาก
ทำให้เสียหลักตกลงไปเนี่ยครับ

ถ้ามีการกระชากปุ๊บมันตกง่ายมากเนี่ย

ซึ่งกระแสน้ำเนี่ยจากใบพัดเรือ
มันจะพัดให้คุณธนกรเนี่ยลอยไปทางด้านหลัง
จังหวะนี้เขาบอกว่าจมอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ วินาที
มากกว่าการที่เหมือนกับนั่งยองแล้วหงายหลังตกลงไป

และถ้าเปรียบเทียบในช่วงที่คุณแตงโมตกลงไปในแม่น้ำช่วงกลางคืนเนี่ย
ก็มีสิทธิ์ที่จะจมลงไปใต้น้ำได้เลย
อันนี้จะเป็นการทดสอบที่ตกด้วยการยืนรอบเดียว
มือไม้จะเหมือนจะคล้ายคนตกน้ำจริง

พอเราลงไปแล้วเรามีการเก็บมือเก็บไม้เป็นที่เรียบร้อยครับ
เรื่องโดนใบพัดเนี่ยไม่ไม่โดนแน่นอน
ตกลงไปเนี่ยกว่าจะขึ้นมาได้อีกครั้งนะครับ
ผมว่านานเป็นสิบวิมันไม่ทัน
ต้องเข้าใจว่าคุณแตงโมเป็นผู้หญิง
วันที่เกิดเหตุสี่ทุ่ม มืดสนิท ไม่มีเสื้อชูชีพนะครับ
ต้องต้องทำความเข้าใจแบบตรงนั้นว่ามันมัน
มันความรู้สึกสุดท้ายคงน่ากลัวจริงครับ
มันเป็นเรื่องที่น่าสงสารเธอจริงตรงนั้น

ทุ่นสีขาวเปรียบเป็นตัวแทนคุณตังโมนะคะ
พลัดตกจากเรือไปลองไล่เรียงตามจุดต่างต่าง
เพราะเมื่อสักครู่นี้ทนายตั้มก็บอกเองว่ามันไม่น่าเกิดท้ายเรือ

ทั้งจากด้านหน้าเรือกลางลำเรือท้ายเรือกาบซ้าย
ซึ่งการทดลองทั้งสองครั้งพบว่า
ไม่ว่าจะตกตรงไหนเนี่ยทุ่นจะถูกผลักออกไปในท้ายเรือทันที
แต่พูดตรงก็คือว่าหลายคนอาจจะบอกว่า
มันน้ำหนักทุ่นกับน้ำหนักคนก็ไม่ต่างกัน
ลักษณะมวลก็ไม่เหมือนกันชูช่งชูชีพอะไรก็ต่างกัน
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะคะว่า
นี่คือดีที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วย

และมีการจำลองสถานการณ์ตกในความเร็วคงที่ด้วยนะคะ

เรือวิ่งออกไปเป็นระยะเวลาหนึ่งนาที
ปรากฏว่าเรือเนี่ยวิ่งไปไกลจากจุด สองร้อย เมตรเลยค่ะหนึ่งนาทีเนี่ย
มันไปได้ไกลถึงสองร้อยเมตรเลย

คุณธนกรบอกว่าจากประสบการณ์ที่เขาร่วงลงไปเองนะ

เป็นไปได้ยากมากที่คนบนเรือจะได้ยินเสียงร้อง
เพราะว่าตอนที่ถ่ายจำลองเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
จากเรือลำที่คุณธนกรอยู่แล้วเนี่ย

พยายามพูดคุยกันตะโกนคุยกันยังแทบจะไม่ได้ยินเลยค่ะ
เพราะเสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างจะดัง
เพราะฉะนั้นถ้าจะคุยกันยังไงก็ต้องดับเครื่องยนต์

คิดว่าถ้าเกิดสมมุติคุณตังโมพลัดตกน้ำเป็นอุบัติเหตุจริง
ต่อให้ตะโกนร้องสุดเสียงตกน้ำหรือว่ากรีดร้องเนี่ย
น่าจะเป็นการยากที่คนบนเรือจะได้ยิน
คือเพื่อนบอกว่าหันมาก็หาไม่เจอแล้วไม่ได้ยินเสียงร้องอะไรด้วย

คุณธนกรผู้สื่อข่าวของเรานี่เป็นการจำลองเหตุการณ์ที่
จำลองเหตุการณ์ด้วยตัวเองด้วยคนจริงนะฮะ

ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์คุณแตงโมแต่ว่าเรามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ

คุณธนกรบอกไม่ได้ยินหรอก คือเสียงเครื่องมันดัง
ดังจริงแล้วยิ่งตรงนั้นมันอยู่ใกล้เครื่องยนต์ด้วยไง

ซึ่งหลังจากที่คุณธนกรได้จำลองเหตุการณ์ด้วยใช้ร่างกายตัวเองเลย
จำลองเหตุการณ์การตกท้ายเรือเนี่ย คือจริงๆอันนี้เราก็ออกอากาศไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วในรายการไทยรัฐนิวโชว์นะคะ

ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะค่ะ

แชร์ภาพข่าวออกไปเยอะมากเหมือนกันก็ชื่นชมชื่นชมมายังทีมข่าวชื่นชมคุณธนกรนะคะที่แบบโอ้โหลงทุนมากเลยที่ถึงขั้นเอาคนจริงๆอะลงไปจำ
ก็ชื่นชมในการทำงานของทีมข่าวและคุณธนกรที่กล้าเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์นั้นเพื่อพิสูจน์ความจริง
ส่วนคนที่ชมรายการย้อนหลังผ่านทาง ยูทูบ ของไทยรัฐนะคะทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเหมือนกันแหละว่า
มันน่ากลัวมากเลยมันอันตรายมากเลยแต่ก็ขอบคุณมากเลยที่ทำให้ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้น
ซึ่งก็ต้องย้ำอีกครั้งว่าการจำลองสถานการณ์ทั้งหมดนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำกันเองนะคะ
มีเจ้าหน้าที่อยู่บนเรือดูแลสามนายอยู่ในน้ำอีกหนึ่งนาย สแตนบายไว้เพื่อความปลอดภัย ครับ
คือเรานำมาให้ท่านชมอีกครั้งในวันนี้เนี่ยเพื่อตอบคำถามเพิ่มเติมเมื่อวานท่านผู้ชมก็ถามเข้ามาเยอะว่า
เอ๊ะถ้าเกิดตกลงไปแล้วเนี่ยเอาละคุณธนกรใส่เสื้อชูชีพ ค่ะ
แต่ตกลงไปแล้วเนี่ยตามปกติแล้วสมมุติถ้าเป็นคุณแตงโมตกไป
แต่เรื่องบาดแผลเราไม่รู้ว่าเธอไปโดนตอนไหนนะโดนบนเรือหรือว่าตกไปแล้วถึงโดนใต้เรือ
จะโดนฟินหรือโดนใบพัดก็แล้วแต่เนี่ยคนเรามันจะไม่แบบพลวดขึ้นมาตะเกียกตะกาย
อืมอ่าภาษาชาวบ้านเขาบอกเหมือนกับลูกหมาตกน้ำอะไรแบบแบบเนี้ยเลย
ขึ้นมาจากน้ำอะ ปฏิกิริยาในการเอาตัวรอดเนี่ย
คุณธนกรบอกขนาดผมใส่เสื้อชูชีพนะพี่ ค่ะ
ยังจมใช่ไหม จมไปประมาณสามถึงสี่วินาทีค่ะ สามถึงสี่วินาทีเนี่ย
แล้วถ้าเกิดว่าบาดเจ็บอะอีก
คุณตังโมมีบาดแผล เธอจะขึ้นมาไหวเหรอ
แล้วดูขอดูตอนที่คุณธนกร ทิ้งท้ายลงไปท้ายเรือหน่อยนะฮะ
อันนี้แปดน็อตแปดน็อตนี่ก็คือประมาณสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ดูตอนที่คุณธนกรลงไปนี่นะแล้วดูตอนจมไป สามสี่ วินาทีนะ

วนกลับมาเนี่ยหาเจอหรือเปล่ากลางค่ำกลางคืนแบบมืดตึ๊บเลยเนี่ย

เรื่องนี้นายขจรศักดิ์คงอินผู้ควบคุมหน่วยกู้ภัย
แผนกบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็คุณพฤษมุธี

ที่เป็นคนดูแลทีมข่าวของเราในช่วงที่จำลองสถานการณ์นี้ก็บอกเหมือนกันนะคะว่า คือการที่จะช่วยเหลือคนตกน้ำแบบนี้ มันไม่ได้เหมือนกันทุกเคสนะคะความยากง่ายมันก็แตกต่างไปตามสถานที่ตามสถานการณ์ตามกระแสน้ำด้วยครับ อืม
โดยเฉพาะการค้นหาคนตกแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ย

กระแสน้ำเนี่ยก็ไหลแรง

ขนาดกู้ภัยที่เชี่ยวชาญเขาก็บอกว่ามันยากจริง
สามารถมองเห็นได้อยู่แล้วในไม่ว่าระยะใกล้หรือไกล
เพราะมีความแสงสว่างเราสามารถที่จะมองเห็นได้ได้อยู่แล้วว่า

อย่างน้อยยังมีเรือหรืออะไรเข้าไปช่วยได้
แต่ถ้าอย่างกลางคืนเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ฮะ
เพราะมันมืดเพราะในน้ำมันไม่มีไฟเหมือนตามท้องถนน

สายตาเราบางทีเรามองไปเนี่ยมองไกลเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยว่าเป็นคน
หรือว่าเป็นพวกผักตบหรือขยะอะไรอย่างนี้
อย่างแม่น้ำเองเนี่ยแม้แต่กลางวันเองก็บางทีก็สังเกตยากนะครับ
คลื่นกระแสน้ำที่ไหลรวมกระทั่งคลื่นที่เรือ

บางทีมันก็มันก็ทำให้การสังเกตเนี่ยค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับ
ถ้ายิ่งเป็นกลางคืนนี้ยิ่งค่อนข้างจะมีปัญหา